เพราะอะไรรู้ไหมคะ เรามีนัดกับสองหนุ่มนะคะฮักเธอเทิง
เป็นคนอีสานบ้านเฮ้าเนี่ยค่ะรอหลายโอ้โหบักคักบักคัก
เห็นบอกว่าเขาจะไปสนามฟุตบอลค่ะผู้ชายขอมา
เราก็ต้องขับรถไปรับแล้วก็ไปส่งสนามบอลนะคะ
สวัสดีนะจ้า มาโลดบอกเอาสวัสดีครับ ขึ้นเลยไหมครับเอ้า ครับ

มีกล้องด้วยเหรอครับ มีค่ะ ครับ สวัสดีครันี่คุณผู้ชมนี่คือคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ
คนที่แบบว่าหำใหญ่หลาย ภาษาอีสานไงเออนะคะบักหำบักหำก็คือน้องน้องเรา ใจใหญ่ใจใหญ่
ขาวเห็ดแปน ค่ะ แล้วเป็นจังไสขึ้นมาเป็นนักร้องคะ

ก็ อาร์ เอส โทรมาว่ามาเฮ็ดเพลงบ่

ชุมอื่นได้ไหมคะ ชุมแพก็
เป็นชื่อของอำเภอครับผม อำเภอบ้านเจ้าเกิดเจ้าของก็เลยนั่นแหละครับ อืม

บ้านเจ้าของอะนะครับแซคชุมแพไปเลยครับมันง่ายดีนะครับ เจ้าเฮ็ดจังไสขึ้นขึ้นในเข้าวงการนะคะ ผมกับ
ผมก็เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์มาก่อนครับ

เขามาประกวดร้องเพลง

ก็เลยได้เฮ็ดเพลงคำแพง คำแพงแจ้งเกิดเลย เฮ็ดเพลงคำแพ

เสียงกันมีคนหูจักโด่งดังทั่วประเทศทั่วฟ้าเมืองไทยครับผมพี่เกียรติครับ อะแล้วสนิทกันได้ยังไงคะสองคน นี่แหละครับ
ไปเจอกันตามคอนเสิร์ต ครั้งเดียว ที่สนิทกันจริงๆก็อ๋อเหรอ

เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกันครับ ใช่ ครับฮักแพงอ๋อฮักแพงก่อน อ๋อแล้วทำไม แบบสนิทกันนะคะอยากรู้
คงไม่มีใครคุยแล้วครับในตอนนั้น

คนอีสานบ้านเฮาครับ เว้ากันบ่ต้องดู
แต่มันก็มีคนอีสานหลายคนนะคะ
มันก็แล้วแต่จังหวะโอกาสที่เราจะได้เจอผู้ใดมากกว่าครับ อืม แม่น

ถึงจะเจอนักร้องดังหรือเจอคนธรรมดา
ถ้าคุยกันถูกคอไม่ต้องมันก็ไม่ต้องจูนอะไรกันยากครับ ครับ อ๋อ

คือแบบว่าหูตัวอยู่บ่ว่าเป็น
ขวัญใจแบบว่าพี่กระเทยเก้งกวางทั้งหลายเนี่ยค่ะ

เพราะว่า ภาพผมนี่โพสในทวิตเตอร์บ่อย

ลางเที่ยคันภาพหลุดนิดหน่อยก็สิมีคนแคปไปโพสต์ อ่า

น่าจะมีเงาบางเงาเป็นเป็นแสงเงาแหละครับ

ล่ะคะ เจ้าก็ผู้สาวก็สอบหลายอยู่เด้สาวสองน่ะ ครับ เยอะร้ายครับตั้งแต่ข่าวบอกว่าผมเป็นเกย์ออกไปนะ

แล้วเจ้า เป็นเกย์ อยู่บ่ไอ จีผมเนี่ยโอ้ยทักมานี่มีแต่ผู้ชายอ้อยต้อย ครับอะทักว่าหยังว่า หยังวะ

นี่ครับสู้ๆนะครับติดตามนะครับ มีแบบว่า

ด้วยกันได้ไหม ว้าย
แต่งหลายแบบ ธรรมชาติงามๆเออ

ฟนคนใดครับ ว่าแฟนคนใดครับ เลยครับอ๋อใช่มัน

ถ้าเธอแบบว่าติดโควิดอย่างนี้แบบแล้วแฟนจะทำยังไงอะ
จะปันใจหรือเปล่าหรือเธอจะปันใจก่อน
อืมทุกอย่างมันอยู่ที่ความรู้สึกของเราครับ
มันไม่เกี่ยว ว่าใครจะปันใจก่อนไม่ปันใจก่อน ว้าว
โควิดก็ไม่ใช่เหตุครับมันอยู่ที่ตัวเรา
ผมเชื่อว่ามันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนหรอกครับ
อยู่ที่ว่าวันหนึ่งจุดหนึ่งที่มันไปกันไม่ได้จริง

แซครู้สึกไงคะกับที่พี่เขาตอบอย่างนี้?

ไม่ผมปกติผมเป็นคนขี้เขินอยู่แล้วนะครับ
เวลาที่เข้าซีนกับผู้หญิงครับผม

มีผัวแล้ว

อาจจะบ่มีเรื่องของเพลงเรื่องหยังเข้ามาเข้ามาเข้ามา ยุ่งนำ ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้สิพิเศษมันจะเป็นเหมือนวาไรตี้แฟนตาซีของเพลง
มาอะบอกซะอะบอกซะ

หนังมันเป็นตะเบิงจังใส่ราคาหนังอะ

แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเรื่อง
นำความเป็นอีสานสู่สากลในในเรื่อง
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้ง character ตัวละครอย่างทุกอย่าง ครับ เออ
ค่ะ นักแสดงมีไผมีไผนำค่ะ
มีแซกชุมแพครับ และก็แซกชุมแพและก็แซกชุมแพ อ่า

อ่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ทิ่มจมูก
ใช่ผมทิ่มจมูกผมด้วยตอนเนี้ย ครับ
มันโด่งมากครับ เหรอเหรอ

คุณผู้ชมเราก็มาถึงแล้วนะคะ
สนามฟุตบอลที่คุณแซคกับคุณเบิ้ลจะมาเตะฟุตบอลกันนะคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมรอบสื่อเดี๋ยวไปหา นี่ ดูการแต่งตัวดิ โอเค

วัสดีก่อนขอบคุณ มากนะคะ ขอบคุณ นะคะขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ